เป็นตะสังกะดอ ลูกบ่ลอแต่ว่าพี่เราใจอะปะผัวสะบอแล้วไม่
กับอายหัวบ่เราใจป้าตะบอป้าตะบอตะบอตะบอแน่ เดี๋ยวเดี๋ยว ผม ข้องใจเนื้อ

กระโด กระโด กระโด กระโด

เสียงสูง เสียงสูง

กระดอกกระเดี้ยมันเป็นภาษาอีสาน

ที่โรงแรม คุณก็ไม่ไปอะสิ อืม

อ่า

แหมกุลสตรีกุลสตรี
สตรี ไปคุยกันที่ล็อบบี้

โอ๊ยบ้าใครจะไปปฏิเสธทันที

นั่น คุณทำไมเป็นคนอย่างนี้
ลองขึ้นไปคุยกันดูก่อนเผื่อมีธุรกิจขายตรงหรืออะไร
จริงพอขึ้นไปถึงห้องเขาปิดประตูเลยคุณป่า

แทนที่จะหนีเข้าไปคุณไปไว้ใจอะไรเขาได้
มีนักข่าวมาเกิดแว๊บเห็นแล้วแบบเฮ้ยเป๊กกี้มาทำอะไรอยู่ในโรงแรม

ก็แบบทำงานมาทั้งวันแล้วกลัวจักรแร้เหม็น

โทรศัพท์ลงไปสั่งอาหารขึ้นมากินก่อน

ก็รีบหอบข้าวหอบของของเขาออกมาหมดเลย
สร้อยแหวนนาฬิกาโทรศัพท์มือถือรถยนต์

ผมดูแล้วเนี่ยวันนี้ไม่ใช่นางวรคดี
วันนี้เป็นนางเขาเรียกว่านางในราชการ
No, no.

ยุงไม่สักแอนนั่นไง

คุณเอาฝอยขัดหม้อมาใส่หัวทำไมครับเนี่ย

พร้อมที่จะพาคุณป่าบินได้ทุกที่
มีปีกด้วยโอ้โห

จะเอาทางฮาหรือเอาทางสวยจะเอาทางฮาหรือเอาทางสวย
ก็อยากให้มันควบคู่กันไปด้วย
บางทีเนี่ยคนเราสวยไม่สุดก็ต้องหาอะไรมาเสริมเราสวยไม่สุดก็ต้องหาอะไรมาเสริม

ตมูละเจอกันอัตมูละเจอกันตาดาดาดาดาดาดาดา